ท้ายที่สุดไม่รอดแล้วฮะเพราะว่าก่อเหตุ
คือตอนแรกนะครูพระวัยห้าสิบสองปีคนนี้
ทำทีทำท่าใจดีแล้วฮะอุปการะเด็กหญิง
ซึ่งเป็นลูกศิษย์วัยสิบสี่ปีไว้
แต่ปรากฏว่าระหว่างช่วงการอุปการะนะ
ปีนะคุณกระทำชำราวเด็กหญิง

และบอกว่าท้ายสุดไปไม่รอดเพราะถูกจับแน่นอนนะฮะ
นี่ครับนายนิมิตรขอสงวนนามสกุลไว้ก่อน
อายุห้าสิบสองปีถึงกับโอ้โหอึ้งเลยฮะ
เพราะว่าอยู่ตำรวจบุกมารวบตัวเลย

ใช่ครับแล้วกองทัพสื่อมวลชน
ตำรวจกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือปคม
นำหมายสารอาญาเข้าจับกลุ่ม
ขณะที่เขาเดินทางมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง

โดยนายนิมิตรถือว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีพรากผู้เยาว์

เพื่อกระทำอนาจารย์และข่มขืนกระทำชำราว
เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวตรวจค้นรถแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะฮะ
หลังจากทราบว่าผู้ชายคนนี้มีการถ่ายคลิป
ของเด็กหญิงผู้เสียหายเก็บเอาไว้ด้วย
ซึ่งจะถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญของคดีนะครับ

สำหรับเหตุการณ์นี้ก็ต้องไล่ลำดับมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะฮะ
ขณะผู้เสียหายเรียนอยู่ชั้นมสองในจังหวัดกำแพงเพชร
ต้องประสบปัญหาชีวิตเมื่อแม่ของเด็กหญิงเสียชีวิตลงนะครับ
ปรากฏว่านายนิมิตรซึ่งเป็นครูพระในโรงเรียน
มาแสดงตัวขออุปการะผู้เสียหาย แล้วก็ให้เรียกแทนตัวเองว่าพ่อ
กระทั่งปีห้าแปดนายนิมิตรเริ่มก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราว
ผู้เสียหายเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นไม่หยุดคุณ
กระทำชำราวเรื่อยมาพร้อมกับถ่ายคลิปไว้แบล็คเมล
จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระทั่งผู้เสียหายตั้งคันคุณ
แล้วก็บังคับให้เด็กไปทำแท้ง
กระทั่งถึงปัจจุบันนะครับผู้เสียหายถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง
จึงเข้าแจ้งความต่อปคบ.
รวมระยะเวลาที่ผู้เสียหายต้องทนทุกข์ทรมาน
เผชิญเคาะกรรมถูกกระทำอนาจารย์เนี่ยนะคุณ

ปี ค่ะ ที่ไปถ่ายน้องเอาไว้
ก็ครับก็ไม่ได้ไปเผยแพร่อะไร
ก็ถ่ายไว้ดูตั้งนานแล้วครับ

ไม่ได้ว่าจะ
ดูแลแบบไหนเนี่ยนะฮะนักข่าวก็ถามนะฮะ
ด้านผู้บังคับการตำรวจปคมนะครับ
ระบุว่าคดีนี้เริ่มต้นเมื่อ แปด ปีก่อนนะครับ
ซึ่งผู้เสียหายต้องถูกกระทำเรื่อยมา

เนื่องจากผู้ต้องหาบันทึกคลิปวิดีโอไว้เพื่อข่มขู่นะครับ
กระทั่งผู้เสียหายแบกรับความกดดันไม่ไหว
ก็เลยนำเรื่องแจ้งให้ญาติทราบ
ก่อนจะนำข้อมูลเข้าร้องเรียนต่อปคม.

เจ้าหน้าที่ได้คุมตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนปคม.
เพื่อเตรียมนำตัวส่งฝากขังศาลตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
คือตอนโดนจับเนี่ยยังงงอยู่เลยนะครับ
เพราะว่าคิดว่ายังสามารถที่จะข่มขู่ผู้เสียหายได้ต่อไป

แต่แปดปีนี้เขาทนไม่ไหวแล้วนะคะ